คุณผู้ชมคะคราวนี้มาด้วยกันแต่ไม่ได้ไปด้วยกันค่ะเพราะว่านายจ้างชิ่งไปก่อน
มันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมนายจ้างสองคนพาคนงานมาด้วยสี่คน
ทีนี้พอเจอด่านตำรวจตรวจฉี่ไงปรากฏว่ามีคนฉี่ม่วง
มียาเสพติดนายจ้างลอยแพเลยจ้ะหนีไปก่อนเลย นี่ค่ะคุณผู้ชม ค่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยคุมตัวผู้ชายสี่คนนี้เขาเป็นแรงงานก่อสร้างเป็นคนไทยเนี่ยนะ
โดนในจ้างลอยแพร่แล้วอะหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจอะ
เขาเรียกเรียกตรงด่านมาตรวจฉี่หน่อยซิซึ่งก็คุยกับนายแดง
นายแดงอายุ สามสิบเก้า ปีเป็นคนสกลนครเขาก็เล่าให้ฟังนะ
บอกว่านายจ้างสองคนพาผมกับเพื่อนทั้งหมดสี่คนเนี่ยนะ
นั่งพลิกอัพจะไปทำงานก่อสร้างที่ชนบุรี ทีนี้ขับขับมาถึงด่านตรวจปั๊บ
ตำรวจก็อ้าวทุกคนลงมาจากรถตรวจสารเสพติดหน่อย
ปรากฏว่าตรวจกันทุกคนแล้วฉี่ม่วงมีสารเสพติด
ตำรวจก็ต้องส่งตัวไปดำเนินคดีส่งฟ้องศาลสิคะแต่ทีนี้ศาลน่ะ
ให้ทั้งสี่คนมาคุมประพฤติแทนค่าปรับเพราะอะไร
ทั้งสี่คนไม่มีตังค์คุณผู้ชมไม่มีติดตัวเลยแม้แต่บาทเดียวขนาดข้าว
ยังไม่ได้กินเลยอะแล้วพอนายจ้างรู้ว่าสวยแล้ว
ถ้าเกิดว่าลูกน้องที่ฉันเอามาด้วยสี่คนมันตรวจแล้วฉี่ม่วง
มันมียาเสพติดฉันจะโดนด้วยใช่ไหม

เจ้าหน้าที่ก็ต้องดูแลค่ะ
ซื้อข้าวมาให้เอาน้ำมาให้
แล้วก็ให้เงินค่ารถกลับบ้าน
เจ้าหน้าที่บอกด้วยนะว่านี่

แล้วพอถึงวันที่รายงานตัววันครบคุมประพฤติเนี่ยนะ
ก็ต้องมารายงานตัวตามที่กำหนดด้วย
นี่ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ครอบครัวหนึ่งพ่อแม่ลูกค่ะสามคน
พ่อกับแม่อายุห้าสิบเจ็ดปีแล้ว

เดินเท้ามาแล้วอาทิตย์นึง
แบบนี้มีถุงมีย่ามสะพายกันมาคนละใบ

คนนี้ตรวจแล้วมีฉี่ม่วงอีกเหรอ?
อันนี้เปล่าแต่โดนนายจ้างเนี่ยเบี้ยวค่าจ้าง

มาทำงานที่อำเภอวิเศษชายชาญ
แต่ผมก็ไม่ได้ค่าแรงไม่ได้ค่าจ้าง

ถามเมียถามลูกตัดสินใจค่ะ
เดินเท้าเดี๋ยวจะไปหางานทำต่อที่อายุทยา

ทีนี้พอเจอเจ้าหน้าที่เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็บอกอะขึ้นรถมาก่อนเลยทั้งสามคนเลยพี่ขึ้นมา
ข้างหลังรถนี่แหละเดี๋ยวจะไปช่วยเดี๋ยวช่วยยังไง
เดี๋ยวจะเอาไปส่งที่สถานจะไป สามคนนี้จะไปสมัครงานใช่ไหม
เดี๋ยวไปส่งเลยจะไปสมัครงานที่ไหนบอกผมเดี๋ยวผมขับรถไปให้
พี่ไม่ต้องเดินเท้าไปแล้วนี่พี่เดินมาอาทิตย์หนึ่งแล้วพี่ยังไม่ถึงเลย
เนี่ยพาไปน้ำใจของคนไทยแบบนี้ค่ะ ให้เห็นเลยนายจ้างลอยแพทั้งสองข่าวเลยนะคะ
นายจ้างมาทำแบบนี้ไม่ได้ใช้งานเขาแล้วไม่จ่ายเงินเขาเนอ